ขออนุญาตเอ่ยนามมาแล้วกันคุยแซ่บโชว์
ก็คุยกันเรื่องราวต่างนานาเยอะแยะไปหมด
ไปออกคู่กับทิศไพรวันด้วย
แล้วทิศสมปองเนี่ยได้คุยถึงเรื่องราวว่าโอ๊ยเรื่องของความรักอะเหรอ
ผมก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะมีลูกมีเมีย

แล้วก็ย้อนไปว่าถ้าชอบเนี่ยผมชอบพี่บุ๋มประนัดดา

แต่ปัญหาคือว่าชอบถึงขั้นแบบแอบรักเนี่ย
แต่ตอนนั้นเนี่ยคือเพิ่งศึกมากี่วันเองอะ

แสดงว่าชอบตั้งแต่สมัยยังเป็นยังบวชอยู่

บอกว่าตอนนั้นเห็นรูปเขายิ่งเวลาเขาแต่งตัวชุดเซ็กซี่
ก็ไม่กล้ากดไลค์เพราะเป็นพระอยู่
เราชอบแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้
มันคือความชอบที่ไม่จำเป็นต้องครอบครอง
ทิศสมปองบอกว่ารักก็คือรักในความเป็นคุณบุ๋ม
ในหลายสิ่งหลายอย่างของคุณบุ๋ม
เวลาเห็นข่าวของคุณบุ๋มปนัดดามีข่าวกับใครในตอนนั้น

แต่คนก็ตั้งคำถามไงว่า ค่ะ
มันจะเจ็บทุกครั้งตอนนั้นทิศสมปอง

ตามไอจีตามอะไรพี่บุ๋มตอนนี้ก็ตามอยู่ฮะ
กดไลค์ทุกรูป ไม่ไม่ไม่ไม่เป็น

แล้วก็เวลาพี่บุ๋มเขารักใครอะ
ผมอาจจะไม่ไม่อยากเอ่ยชื่อที่แข่งรถอะไรเงี้ย
แล้วพี่บุ๋มก็ตกใจไปไหนไปไหนไปไหนแบบตกใจอะ

พี่บุ๋มห่วงคนนั้นน่ะเราเราก็เจ็บ

แม้ว่าตอนนี้จะมาเปิดเผยตอนที่ศึกแล้วก็ตามเนี่ยนะฮะ
เราก็ถามไปยังคุณบุ๋มปนัดดานะครับท่านผู้ชมครับอดีตนางสาวไทยนะฮะ
ตอนนี้ก็เป็นพิธีกรเป็นดารานักแสดงชื่อดัง
คุณบุ๋มพูดถึงประเด็นที่หลายคนได้ยินได้ฟังเรื่องนี้แล้วมองว่าเออมันจะไม่เหมาะสมหรือเปล่า
ทิศสมปองเนี่ยมาแอบชื่นชอบหรือว่าแอบรักก็แล้วแต่ตั้งแต่ ตอนยัง เป็นพระ ลองฟังคุณ บุ๋มนะฮะยังเป็นพี่ สาวคน เดิม นะคะ เป็นพี่สาวคนเดิมที่ก็ อืมไปไม่ถูกเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่ายังยัง
ต้องขอบคุณมากกว่าในช่วงที่ ทิศท่านยังอยู่ในพระเหลืองอะก็แล้ว
พี่ก็ต้องมีจุดยืนของพี่อะนะว่าเราก็ยังคงเป็นของเราเหมือนเดิมทำตัวเหมือนเดิม
แล้วก็เวลาที่เข้าวัดหรืออะไรพี่ก็ระมัดระวังตัวของพี่เหมือนเดิม
ก็ไม่ว่าอะไรค่ะก็ไม่สนกับข่าวอะไรแบบนี้
คือเขาเขาบอกว่ามันเสียเวลาชีวิตเขาทำงานหากินดีกว่า
อันนี้ตอนสุดท้ายคุณบุ๋มพูดถึงแฟนนะฮะ

ตอนนี้คุณหมูมีแฟนทิศสมปองตอนนี้เขาโสด
แต่ล่าสุดเนี่ยพอเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาเป็นกระแสข่าวขึ้นมาเนี่ย
ทางทิศสมปองเนี่ยเขาได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ล่าสุดนะฮะ

ไม่ได้มีไม่ได้มีเรื่องเซ็กเลยไม่ได้มีความรู้สึกอย่างนั้นเลย

ปลื้มแบบบูชาผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาอะไรเงี้ย

แต่ทีนี้พอในรายการมันก็จะแบบทำเป็นกันนุ่งกันนิ่งโถ

เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมก็ไปจิ้นกับแอนอรดีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อาทิตย์ต่อไปผมก็ต้นหอมเนี่ยโทรคุยกันแล้วเนี่ย

นี่แสดงว่าก่อนศึกนี่เล็งไว้หมดแล้วใช่ไหม?
ไม่ได้เล้งก็คือเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องอะไรอย่างเงี้ย

แล้วมันก็สนุกอารมณ์สนุกผมไม่คิดอะไรกับใครครับ

ปีนี้ไม่มีแฟนไม่แต่งงาน

ไม่ไม่ใครก็ต้องมองชื่นชมเก่ง
เสียสละนะมีแบบอะไรนะทำดีมูลนิธิทำดี
ส่งน้องเรียนอะไรเด็กๆที่ลำบากอะไรเงี้ย

ตลอดสองปีนี้ผมไม่มีแฟน